มีสาววัยเบนเจอร์เพศเกิดอาการช็อก
เมื่อมีสายโทรศัพท์จากตำรวจสพบางสาวทง
โทรมาแจ้งเธอบอกว่าคุณขับรถชนคนตาย
ซึ่งตอนแรกเธอก็ยืนยันบอกว่าเธอไม่ได้ขับรถชนใคร
จนเสียชีวิตจนตายหรือแม้แต่ได้รับบาดเจ็บเลย
เพียงแต่มีอะไรหล่นมากระแทกรถเท่านั้นเอง
แต่ตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

มีภาพบันทึกวินาทีชนได้อย่างชัดเจน
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
ดูให้ดีนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินอยู่ข้างทาง
ตามปกตินี้แล้วมีรถพุ่งมา

ชนจนกระเด็นแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

พุ่งชนคนเดินริมถนน
ก่อนที่คนขับรถกระบะคันนี้นะฮะ
จะเร่งเครื่องหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบริษัทสีแห่งหนึ่ง
ที่ถนนเทพรัฐเทพรัฐช่องทางคู่ขนาน
ขาออกหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตำรวจสพบังเสาทงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็พบศพของนายชัยวัดชุมภูพี
ชุมภูถีอายุสี่สิบเจ็ดปีชาวจังหวัดลำปาง

ก็พบบาดแผลชะกันตามร่างกาย
คล้ายกับถูกรถพุ่งชนอย่างจัง

หมายเลขทะเบียนงองูยอยักษ์หกสองสี่แปดชนบุรี

แต่ว่าไม่พบรถคันดังกล่าวนะครับ
จากการสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัย
ที่ประจำอยู่ป้อมยามด้านหน้าโรงงานแห่งนี้
บอกว่ามีคนขับขี่รถผ่านทาง
เห็นผู้ตาย ตอนแรกนึกว่าหมดสติอยู่ริมถนน

ก็เลยรีบวิ่งมาบอกพนักงานรักษาความปลอดภัย

ตัวของรอปภคนนี้ก็เลยออกไปดู

พบว่าโอ้โหคนนี้ไม่ใช่แค่หมดสตินะคุณ
แต่เป็นผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
และผู้เสียชีวิตเป็นช่างซ่อมบำรุงของโรงงาน
ซึ่งในเวลาเกิดเหตุนะครับเป็นช่วงที่พนักงานออกกะ
ก็คาดว่าช่างซ่อมบำรุงรายนี้ได้เดินออกจากโรงงาน
มุ่งหน้าจะกลับบ้านพักในซอยบัวโรย
แล้วก็มาถูกรถชนซะก่อนนะครับ
ร้อยตำรวจโทนัทพงศ์บุตรยี่พนักงานสอบสวน
ได้ทำการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถ
ซึ่งพบว่าผู้ครอบครองป้ายทะเบียนนี้นะฮะ

ก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของป้ายทะเบียน
แจ้งให้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ
โดยแจ้งบอกว่าคุณได้ขับรถชนคนตายนะ
ป้ายทะเบียนของคุณตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เจ้าของรถก็คือนางสาวเพ็ญนภาอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ก็รุดเดินทางมาที่เกิดเหตุพร้อมกับแฟนนุ่ม
โดยได้ขับรถคันที่คันนี้
ซึ่งสภาพรถด้านหน้ามันบุบมาที่เกิดเหตุด้วย
แต่นางสาวเพ็ญนภาให้การยังไงรู้ไหมคุณ
ให้การบอกว่าเธอไม่ทราบเลยว่าเธอขับรถชนคนตาย
ทราบเพียงแต่ว่าระหว่างที่กำลังขับรถกลับบ้านพักที่ย่านบางบ่อเนี่ย
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคือได้ยินเสียงดังตุ๊บหน้ารถ
แต่ก็ไม่ได้รู้เลยว่าไปชนคนตาย
แล้วก็ไม่พบร่างของคนแต่อย่างใด
ก็เลยคิดว่าตอนนั้นนะคิดว่ามีอะไรหล่นมากระแทกที่กระโปรงหน้ารถหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้จอดรถลงมาดูแล้วก็รีบขับรถกลับบ้านพักนะครับ
จนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรตามแล้วก็แจ้งว่าเธอขับรถชนคนตาย
ตอนนี้เธอบอกถึงกับเข่าอ่อนเลยนะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องต้นตำรวจได้ถ่ายรูปและลงบันทึกประจำวันพร้อมกับเชิญตัวผู้หญิงคนนี้
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บางเสาธงและจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถของคู่กรณี
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปนะฮะ
ก็ส่วนร่างผู้เสียชีวิตนะครับได้ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ต่อด้วยนะครับ